ดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะเกิดขึ้นตรงแยกราชประสงค์ตรงใกล้ๆโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย อ๋อ
ทีนี้พอกลับรถมาเป็นจังหวะตัดหน้าอ้าว

คุณนั่นแหละผิด ดูเอาละกันค่ะจากกล้องของฝั่งบิ๊กไบค์ค่ะ อ้าว
คุณ ผู้ชม คือจังหวะเนี้ย โอ้โหเศษกระจายเลยอะ
บิ๊กไบท์ก็มาตามทางนะจากเลนซ้ายสุดถูกไหมคะ
ครับ เออแล้วจังหวะที่รถมันก็เยอะ มาแล้ว
รายเดอร์จะเข้าซอยป่ะดอมดอมว่า เออเหมือนจะตั้งใจจะเลี้ยว
เนี่ยคือจะเลี้ยวหรือจะเออ เลี้ยวเข้าอย่างเนี้ย คือจะมา สุดอะ จะมาสุดอะ
จะมาเลนสุดซ้ายสุดอาหารกระจายเลยอะอ่า
ตอนชนไปแบบนี้ค่ะแล้วรายเดอร์ก็ไม่ได้ขอโทษ
แล้วรายเดอร์บอกว่าบิ๊กไบท์ผิดคุณผู้ชมว่ายังไงอะ
ตรงนี้ก่อนถึงแยกราชประสงค์นะแล้วกล้องติดหมวกของคุณฟ้า
คุณฟ้าอายุ ยี่สิบห้า ปีเธอเอ่อขี่บิ๊กไบค์ ครับ
แล้วก็บอกว่าวันนั้นน่ะเธอขี่บิ๊กไบท์มาประมาณความเร็วอะ
ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ในเลนซ้ายสุดโอ้โหแล้วดูสภาพรถของเธอ
รถนี่เขาบอกว่ารถแพงด้วยใช่ไหมอะสี่แสนกว่าบาทนะ
บิ๊กไบท์คันนี้ ทีเนี้ยพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุอะ อืม
มันเป็นทางกลับรถพอดีรายเดอร์เขาข้ามแยกตรงทางกลับรถ
ปาดข้ามมาสามเลนเลยคือเขาจะตัดเข้าทางข้างหลังโรงพยาบาลตำรวจอะ
จริงตรงนั้นมันเป็นทางออกด้านหลังโรงพยาบาลตำรวจ
มันห้ามเข้าอยู่แล้วนะดอม มันเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วอืม
ทีนี้ตัวพี่คุณฟ้าเขาขี่มาทางตรงเขาก็เบรกไม่ทัน
หักหลบก็ไม่ทันก็ไม่ คิดไง เพราะว่าเขาก็ คงมอง แล้วแหละเวลามีรถคันอื่นมาจอดถามเหตุการ

ก็ไม่คิดว่าจะมีรายเดอร์จะเข้าไปในโรงพยาบาลตำรวจเข้าตรงประตูทางออก
ทีนี้พอเฉียวชนกันเกิดขึ้นเนี่ยเธอรีบไปถามรายเดอร์คู่กรณีเลยนะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าแต่คู่กรณีบอกว่าคุณผิด รถคันอื่นเขาจอดให้ผมหมดแล้ว
แต่คุณขับมาเร็วแล้วก็มาชนผมเรื่องนี้ไปจบที่โรงพักค่ะ
คุณฟ้าเปิดกล้องให้ตำรวจดูแล้วก็บอกว่าดูสิคุณตำรวจ
คือฟ้าใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไหม
คุณเป็นฝ่ายถูกนะ แล้วหลังจากนั้นน่ะก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราว อ่า
ไม่ได้เอาค่าเสียหายอะไรแต่ว่าเอาคลิปนี้มาโพสต์
หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ แต่ปรากฏว่าเมียไรเดอร์ส่งข้อความมาหาคุณฟ้า อืม
ถ้าเกิดว่าสามีฉันโดนแบนมาวิ่งไม่ได้จะหาตังค์จากที่ไหน

พยายามอธิบายแล้วทางนั้นก็เลยยอมขอโทษ

เออแล้วก็ขอบคุณที่ไม่เอาเรื่องสามีเนี่ยเห็นไหม

เขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ

คุณฟ้าก็บอกว่าคุณคุณคิดว่าสามีคุณถูกใช่ไหม
คุณลองไปดูคอมเมนต์ด้วยสิว่าเขาไปในแนวทางไหน